ช่วงนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับเหตุสลดเกิดขึ้นในครอบครัว
ที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะลูกติดยาเสพติดแล้วเกิดอาการคลุ้มคลั่งค่ะ
ใช้มีดฟันคอแม่จนเสียชีวิตแต่ว่าสภาพศพเนี่ยก็คือ
เขาบอกว่าคอของแม่นี่เกือบขาดเลยนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในบ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านไร่
ตำบลบังรกรรมอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิษสุนุโลกนะคะ

ไปพบศพนางบุญแซ่วีอายุแปดสิบปีเป็นเจ้าของบ้าน
สภาพศพถูกฟันที่ลำคอหวิดขาดลึกลงไปจนถึงหลอดลมค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุตำรวจจับกลุ่มตัวไว้ได้
เป็นลูกชายคนเล็กอายุสี่สิบปี

อยู่ในสภาพให้การวกวนคล้ายกับคนมีอาการทางประสาทนะคะ
ตำรวจสอบสวนนายสำเริงแซ่วีบุตรชายคนโตของผู้ตาย
ให้การว่าน้องชายมีอาการทางประสาทและติดสุราอย่างงอมแงมค่ะ
คือตอนนั้นเราเราได้ยินเสียงแม่ร้องให้ช่วยแล้ววิ่งมาดู มาดูผมมาไม่ทันข่าวผมไม่ดีที่ปัดที่ตีมามาที่ตายไปแล้ว นอนแบบนี้แหละ สภาพแม่เป็นไงฮะตอนนั้นที่พี่มาเห็น แล้วน้องชายทำอะไรฮะตอนนั้นหนีไปยัง หนีไปแล้วมีแล้วที่บ้านนะ นายสำเริงบอกเพิ่มเติมนะคะบอกว่าสาเหตุคาดว่าเกิดระหว่างน้องชายมาขอเงินแม่เพื่อที่จะไปซื้อสุรา
เพราะน้องชายไม่ได้กินเหล้ามาสองวันแล้วค่ะ
แต่ว่าแม่ไม่ให้ก็เลยโมโหคลุ้มคลั่ง
คว้ามีดที่อยู่ในครัวฟันคอแม่ซึ่งนั่งอยู่ถึงสองครั้ง

แต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้นางบุญผู้เสียชีวิตเพิ่งจะไปซื้อยาระงับประสาทให้กับลูกชายกินด้วยนะคะ
ซึ่งลูกชายมีประวัติการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลบังรกรรม
ตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนเพิ่มเติม
พร้อมให้แพทย์ตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้ง
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

เดินทางไปดูหน้าผู้ก่อเหตุรายนี้
พร้อมส่งเสียงสาบแช่งอยู่ตลอดเวลา
ขณะที่ตำรวจไปดูจุดเกิดเหตุค่ะ